ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่คาดว่าน้องรับรองเหมือนเดิ
ก็ร้องกันไปแบบเหนื่อย

ประคอง เป็นยังไงอะ ไหนเล่าให้ฟังซิเนี่ย
โหเลยดีใจเหรอหรือไง เหนื่อย มันเหนื่อย

อะไรนะหาหลักเกาะก่อนได้ได้

ถ้าถูกต้องทั้งหมดก็ได้รับสองหมื่นนะครับ
แล้วก็เหลืออีกแค่สี่เพลงนะครับ

เอาไปใช้หนี้เจ็ดหมื่นที่กู้เข้ามาทำบ่อปลานะฮะ

ไม่เป็นไรเลี้ยงกันใหม่ได้สู้กันต่อไป

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ตกลงว่าคุณไหมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณไหมร้อง

โอเค

ควักอะไรมาดม อีกสักทีไหมฮะ

วิ่งปลิวเลยอะนี่ของ

ดมอะไรอีกมีอีกอันหนึ่งอยู่ไหน

แต่อะไรก็สู้ความดีใจไม่ได้นะฮะ

รับแล้วค่ะสองหมื่น สองหมื่นบาท
จากบทเพลงอมตะนิรันดร์การของคุณสิรินทรานิยากรนะครับจะขอก็รีบขอนะครับ

รู้สึกไงมั่งเนี่ยแจ๊คแม่ทำได้สองหมื่นวันนี้

นี่ลงมาตรงนี้มากระโดดได้กระโดดได้

แม่คุณป่านี่

สุพรรณบุรี มาจากสุพรรณบุรี สุพรรณบุรี

ได้มีเวลาได้พักนิดนึงนะครับ

ในเพลงที่สามแล้วก็เพลงที่สี่เพลงที่ห้า

แสนบาทถ้าทำได้ก็จะถือว่า

มาติดตามเป็น กำลังใจให้กับคุณไหมนะครับ จ้ะ

เพื่อบ่อปลาแล้วก็หลานอันเป็นสุดที่รักแล้วก็ครอบครัวเนี่ย

ถึงเพลงที่หกรับหนึ่งแสนบาทได้หรือไม่ในรายการของเรา
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ติดตามกันได้นะครับในวันต่อไปทุกเสาร์และอาทิตย์นะครับ
เปิดไว้เลยครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับผม

เพราะว่าอันนั้นเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเกมต่อชีวิตค่ะ

ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

แม่มันดีนะ ร้องได้
เห็นพี่ไหมแวบแรกรูปลักษณ์เขาเป็นยังไง?
ผมยาว ตากลม สวย
เห็นไหมว่าเขาแอบมองอยู่พี่ไหม

แล้วตกลงมาเป็นแฟนกันได้ไงคะ?

ฉุดเหรอ ครับ
พอเย็นจัดก็เดินเข้าไป
ของแขนวางเขียวแล้วก็เอาไปเลย
ฮะ